หลายคนลุ้นเอาใจช่วยคุณยายนะคะให้ตามหาหลานชายน้องกันวัยเจ็ดขวบที่หายตัวออกจากบ้านไปเมื่อเย็นวันนี้เจอ
คุณยายเองก็ถึงขั้นต้องจุดทูบบนบานสารกล่าวบอกว่าขอให้เปิดทางเจอร่างเจอตัวของน้องกัน
สุดท้ายล่าสุดเจอแล้วนะคะน้องจมน้ำอยู่ในร่องน้ำขุดห่างจากบ้านพักแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
กู้ภัยช่วยกันนำร่างของเด็กชายจากกระพบศรีนวลหรือว่าน้องการวัยเจ็ดขวบขึ้นมาจากร่องน้ำขุดขนาดใหญ่นะคะ
ละเอียดจันกลิ่นเอกคุณยายของน้องกันในวัยหกสิบหกปีบอกว่าอยู่กันกับหลาน
สองคนเท่านั้นเอง อยู่กันสองคนยายหลานค่ะ วันเกิดเหตุเนี่ยหลานกลับมาจากโรงเรียนก็เห็นขี่จักรยานสีชมพูออกไปเล่นข้างนอก ค่ะ
แล้วก็สักพักหนึ่งเอาจักรยานมาเก็บแล้วเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เดินไปเล่นหายไปนานเลยค่ะ
เอ๊ะยายก็รอไม่กลับมาสักทีสุดท้ายหมากลับมาตัวเดียวแต่กลับมาแบบเนื้อตัวเปียกปอนยายใจไม่ดีแล้วค่ะเดินออกตามหาบอกเพื่อนบ้านบอกชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะสุดท้ายไปเจอรองเท้าน้องแตะเออรองเท้าแตะน้องกันลอยอยู่ในร่องน้ำขุดชาวบ้านห่างจากบ้านพักประมาณร้อย
เมตร ก็ช่วยกันงมหาค่ะเพราะคิดว่าน้องน่าจะตกลงไปในน้ำแน่ ๆระหว่างทำการค้นหานะคะคุณยายก็เอาธูปจุดบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าเปิดทางให้เจอร่างของหลานด้วยเถอะ ค่ะ

เจอร่างน้องการนอนคว่ำหน้าลอยอยู่ในร่องน้ำขุดนะคะ
เบื้องต้นส่งร่างน้องไปชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
แสดงความเสียใจกับคุณยายด้วยนะคะ